วันนี้เช้ามืดวันนี้มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะครับเป็นอดีตหัวหน้ารอปภบุกไปยิงลูกน้องของตัวเอง
ซึ่งก็เป็นอดีตลูกน้องนั่นแหละก็เคยมีความขัดแย้งกันอยู่จนเสียชีวิตคาป้อมยามของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่หลักหกปฐุมธานี
คนก่อเหตุยังหลบหนีอยู่นะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา นี่คือเช้ามืดวันนี้นะฮะ ค่ะ
คนก่อเหตุชื่อว่าในเล็ก ขี่จักรยานยนต์มานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นลงจากรถจักรยานยนต์เดินไปที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ช่วงตรงนี้นะครับ คือในป้อมยามเนี่ยคือเดินเข้ามาลักษณะเหมือนกับ เดินดูก่อนนะเหมือนชะโงกดูไปในป้อมด้วย
คาดว่าต้องการดูว่าคู่กรณีของเขาคนตายชื่อเฟิร์สนะฮะ แล้วเดินกลับมาที่รถนี่คือกลับมาหยิบปืนนะครับ
เอาปืนเหน็บเอว ที่ป้อมยามอีกครั้ง นี่เห็นไหมฮะปืน นี่แล้วก็เหน็บเอาไว้ข้างหน้านี่ฮะ เดินไปที่ป้อมยามอีกครั้ง
หลังจากที่เห็นว่า คนที่เขาจะมาหาชื่อเฟิร์สเนี่ยอยู่ที่แล้วเห็นมันคุยกับใครใช่ไหม
นี่คือหัวหน้าที่อยู่เวรกับในเฟิร์สผู้ตายนะซึ่งเขาก็เหมือนกับบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าให้ออกไปถ้าไม่เกี่ยวข้องให้ออกไปนี่ฮะ
แล้วตัวในเล็กผู้หาก็เดินเข้าไปป้อม สักพักหนึ่ง หัวหน้ากะงานตรงนั้นที่ชื่อนายกรุงศรีเนี่ยเขาชะโงกเข้าไปดูที่ป้อม
หวะนี้คือมีการยิงไปแล้วนะฮะ ในเล็กผู้ต้องหายิงไปแล้วหนึ่งนัดยิงในเฟิร์สไปแล้วผู้ตายครับ
ไอ้กรุงศรีเนี่ยต้องเดินออกมาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเขาจะให้การเอาไว้เราตามเจอว่าแต่ละคนให้การว่าแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่นายกรุงศรีเนี่ยบอกว่าตอนที่พยายามจะเข้าไปดูเนี่ยถูกในเล็กมือปืนนะหันกระบอกปืนมา
อีกประมาณสามนาทีในเล็กมือปืนถึงออกมาจากป้อม นี่ฮะ เราได้หลักฐานชิ้นสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
ผ่านไปสามนาทีนะฮะ
นี่ยิงเขาแล้วนะครับเดินออกมา ไปขึ้นจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วก็เลี้ยวขวาออกไปทางหน้าหมู่บ้าน ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ยังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ คือออกมาทางหน้าหมู่บ้าน
จะผ่านบ้านของตัวในเล็กเองด้วยนะบ้านเขาอยู่ห่างจากหมู่บ้าน
ไปสักสองสามร้อยเมตรนะอยู่ฝั่งเดียวกับหมู่บ้านแต่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวนั้นจับภาพตอนตี

นาทีตีห้าสิบหกนาทีนะครับรถกระบะต้องสงสัยสีขาว
คาดว่าอาจจะพาในเล็กหลบหนีต่อไปอีกทีนึงหรือเปล่า เพราะตอนไปก่อเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์เข้าไป แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกมา
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่สี่แยกอีกตัวหนึ่งจับภาพต่อเนื่องกันนะครับ
แล้วขึ้นสะพานข้ามคลองเพื่อเลี้ยวซ้ายไปอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นไปบนถนนสายสามสี่ห้า
ถนนเส้นนี้ถ้าจากหลักหกปฐุมธานี
จะต่อไปยังนู่นเลยฮะออกไปทางนนทบุรีก็ไปได้
นี่คือช่วงเวลาของการก่อเหตุนะครับเช้ามืดวันนี้
ผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์มาที่ป้อมยามบุกเข้าไปยิงเขา
แล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปแล้วคาดว่าจะมีรถกระบะอีกคันนึง
ที่มารับแล้วก็พาขับหลบหนีไป
นี่แหละค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญมากนะคะ
ในการตามตัวผู้ก่อเหตุเพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดี
แล้วมันก็เห็นพฤติการในการก่อเหตุชัดเจนมาก
นี่นะคะคือมันชัดจริงว่าก่อเหตุในลักษณะไหนยังไง
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเหตุการณ์กัน
คือจะนับตั้งแต่ตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันตายที่ป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านนะคะ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตค่ะ

หมู่บ้านนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายรณกรพงศุษย์หรือในเฟิร์สอายุยี่สิบ
เป็นรอปภของหมู่บ้านนี้นะคะ

กระสุนเข้าที่ลำคอด้านซ้ายและที่หน้าอกด้านขวา
ลักษณะคือนั่งหงายหน้าอยู่บนเก้าอี้
คือถูกยิงขณะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้แบบนั้นเลย
นายกรุงศรีอายุสิบเจ็ดปีหัวหน้ารอปภที่เห็นการ
ที่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเมื่อสักครู่อะนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ทุกอย่างคนก่อเหตุอะ
คือนายจิรวัตรโอภาสถาพรหรือในเล็ก
อายุห้าเป็นอดีตหัวหน้ารอพอหมู่บ้านนี้
แต่ว่าถูกไล่ออกไปค่ะ
ก่อนเกิดเหตุคือประมาณตีห้า
ผู้ตายก็อยู่ในป้อมยามพร้อมกับนายกรุงศรีนี่แหละ
ในเล็กผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างป้อมยาม

แล้วไล่นายกรุงศรีให้ออกไปข้างนอก

นี่นะคะก็คือตามข้อมูลที่นายกรุงศรีเล่า
มันก็ตรงตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย

แล้วก็ไล่ในกรุงศรีหัวหน้ารอปภออกมาบอกไม่เกี่ยวออกไปเลย
ตอนแรกในกรุงศรีบอกว่าเข้าใจว่าในเล็กอาจจะมาคุย

ในเล็กถือปืนหันมาทางนายกรุงศรีด้วยนะคะ
กรุงศรีบอกว่าสังเกตลักษณะของปืนเนี่ย

แล้วก็บอกกับนายกรุงศรีว่าไม่เกี่ยวออกไป
จากนั้นก็จ่อยิงในเฟิร์สอีกหนึ่งนัดนะคะ

ตัวคนก่อเหตุก็ไล่ในกรุงศรีไปอีกรอบ
แล้วก็ยิงอีกนัดหนึ่งค่ะ
ก่อเหตุเดินเข้ามาแล้วบอกผมว่ามึงออกไปเลยมึงไม่เกี่ยวประมาณนี้ครับ
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นเป็นใครฮะเรารู้จักยังไง เป็นหัวหน้ารปภเก่า ฮะแล้วยังไงครับ เป็นรปภเก่าที่นี่ครับผม ใช่ครับ
ไล่ผมออกมาอยู่ข้างนอกครับ แล้วทีนี้ผมออกมาข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนนัด
แรกใช่ไหมครับแล้วผมก็วิ่งไป แล้วเขาวิ่งมาหาเขาแล้วก็บอกว่า

ตั้งตั้งหลักใหม่ตรงนี้ครับ ครับ

นัดที่สองดังปั้งขึ้นมาอีกครับ
ประมาณสักนั่นประมาณสักสองสามนาทีแกก็เดินออกมาจากป้อม

นายรุ่งโรศอายุสี่สิบสามปี

คิดไม่ถึงว่าในเล็กจะทำรุนแรงขนาด

สาเหตุน่าจะเป็นเพราะสองเดือนก่อน

คือมีเรื่องกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

ชอบหลับในเวลาทำงาน

พอในเฟิร์สไปปลุกว่าให้มาช่วยกันทำงาน

ก็เลยทะเลาะกันถึงขั้นต่อยกันนะคะ

เอามีดดาบเป็นมีดดาบยาวเลยนะคะ

โดนมีดฟันเข้าที่นิ้วมือด้านซ้าย

แล้วทำให้ในเล็กโดนไล่ออก

ส่วนพ่อก็พาในเฟิร์สไปแจ้งความ

คดีที่ในเล็กเอามีดมาฟันในเฟิร์ส

แล้วประเด็นคือวันที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ย

ไม่คิดว่าในเล็กจะกลับมาก่อเหตุเพราะ
เรื่องที่ทะเลาะกันแล้วเรื่องมันผ่านมาตั้งสองเดือนแล้ว

ถ้าตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด

เรื่องเอามีดมาฟันจนบาดเจ็บกันเนี่ยนะ
ก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ยิงกันตายแบบนี้
ทำอะไรแค่มึงออกงานแล้วมึงก็เป็นคนผิดอย่างเงี้ย มันถึงขนาดเอาถึงตายอย่างเงี้ย เขาเคย ฟันลูกผมไว้ ก็มาแจ้งความไว้ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมาโดนยิงเนี่ย อ๋อคือคือพ่อเพิ่งรู้ว่า ตั้งแต่เขาออกงานมาเขาไม่ได้ไปไหน เออผมคิดผมคิดว่าเขาหนีไปไงเขาไม่ได้หนีไง
วันนี้พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.ปากคลองรังสิต

คุณแม่ก็คือนางลำปางอายุสี่สิบค่ะ

พอในเล็กรู้ว่าทางครอบครัวมาแจ้งความ

พอหลังเกิดเรื่องแม่ก็เห็นในเล็ก
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกัน

สายตาแบบอาฆาตแค้นมาก

เช้ามืดวันนี้ในเล็กจะบุกมายิง
เหมือนที่ขู่เอาไว้ เขาก็บอกว่าให้ลุกมาช่วยผมมั่งทำไมเอาแต่นอน แล้วคือเขาก็ไม่ลุกสักทีแล้ว เขาโมโหว่าทำไมจะต้องปลุกกูจะนอนอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาลุกขึ้นได้เขาก็คว้ามีดอยู่ตรง
จะมีพื้นหลังคาอีกหนึ่งที่จะต้องซ่อนมีดไว้

เขาก็พูดไว้คนที่ฟัน
เขาบอกว่ามึงอย่าให้ กูได้ มาย้อนกลับหามึงนะ
เขาพูดอย่างนี้กูจะเอาให้ถึงตายเลย
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีแบบทะเลาะกันนิดหน่อย
แค้นใจตรงที่เขาโดนออกจากงานด้วย
แล้วก็วันที่ฟันลูกแม่ก็ต่อยเข้าไปหลายหมัดเหมือนกัน
ใช่ก็ต่างคนต่างต่อย

เราก็เลยไปที่พี่สาวของในเล็กนะ
บ้านของพี่สาวของในเล็กเนี่ย

ในเล็กที่เป็นผู้ต้องหาที่ตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ
ในเล็กก็อาศัยอยู่ในหอพักของพี่สาวนี่แหละ
อยู่ห่างจากป้อมยามจุดเกิดเหตุแค่สามร้อยเมตร
แต่พี่สาวในเล็กบอกกับคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา

พี่สาวบอกว่าในเล็กเขาไม่ได้มาที่เนี่ยสองวันแล้ว

แล้วไม่ค่อยได้คุยกันด้วยไม่ได้สนใจอะไรกัน
ตั้งแต่ในเล็กถูกให้ออกจากงาน

มีคนติดต่อให้ไปทำงาน

ส่วนไอ้ปัญหาชนวนเหตุที่ในเล็ก
มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ไปยิงเขาตาย
พี่สาวบอกว่าก็รู้มาบ้าง
แต่ก็คิดว่าการเกิดเหตุในครั้งนี้

ครับแค้นใจที่ถูกไล่ออกจากงาน

ความจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องไม่ยุติธรรมนะ
คนสองฝั่งเนี่ยมีเรื่องกัน
แต่ทำไมคนถูกสั่งให้ไล่ออกจากงานเนี่ย
มีอยู่ฝั่งเดียวก็คือน้องชายของเธอ
เขาแค้นอยู่ในใจเขาแหละเขาก็ไม่บอกให้เราฟังหรอก ถ้าไล่ออกทั้งคู่ผิดใช่ไหมมันตีกันอะไล่ออกทั้งคู่ก็ไม่มีปัญหาหรอก แค้นอาจจะน้อยหน่อยใช่ไหมเออ ไอ้นี่ เอาคนนี้ออกคนนี้ไปทำงาน ก็แค่นั้นนะไม่รู้จะทำยังไง
รู้เราก็ไม่ยอมหรอกเราก็ไม่ให้เขาก่อเหตุหรอก
เรื่องของนี่มันหลองเล่นเมื่อไหร่อะ
คือคุณป้ายืนยันว่ายังไง
ถ้าเกิดรู้มาก่อนว่าน้องชายจะไปยิงเขาตายอย่างนี้

ยังแต่ในมุมเรื่องปัญหาที่ที่ทำงาน
มันก็ไม่ควรจะมาไล่น้องชายเธอออกฝ่ายเดียว
คือแต่ยังไงซะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงเขาตายใช่ไหมล่ะใช่ไหม

ที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ตรงนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืด
ทีมข่าวของเราไปช่วงสาย
เจ้าหน้าที่รอปภกะเช้าที่มารับเวรต่อจากผู้ตาย
เขาก็ต้องมาทำความสะอาดล้างคราบเลือด
นายประสานอายุสามสิบสองเป็นหนึ่งในรอปภที่เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ตายค่ะ
ก็เล่า ให้ฟัง ว่าหลังจากที่ในเล็ก กับในเฟิร์สทะเลาะกันเมื่อสองเดือนก่อนมันก็ไม่รู้อะไรอยู่แล้วใช่เออ
ในเล็กเนี่ยถูกสั่งย้ายให้ไปทำงานที่หมู่บ้านอื่นแทนนะคะ
แล้วก็ถูกสั่งให้ออกจากงานเมื่อไม่นานมานี้เอง
คือไม่ได้ว่าทะเลาะกันแล้วให้ไล่ออกเลย
ทะเลาะกันเสร็จให้ย้ายก่อนให้ไปทำงานที่อื่นก่อน
แต่หลังจากนั้นในเล็กก็ถูกหักงานจริง
นายประสานบอกว่า จริงแล้วคู่นี้เขาสนิทกันมากนะ
เล็กผู้ก่อเหตุกับในเฟิร์สผู้ตายเนี่ยเพราะเขาทำงานกันเป็นปี
ในเล็กอยู่ในตำแหน่งหัวหน้ากะ
ส่วนในเฟิร์สก็เป็นเหมือนลูกกะเป็นลูกแถวอะ
ที่ต้องรับคำจากในเล็กอีกที
ก่อนหน้านี้คู่นี้เขารักกันเหมือนพี่น้อง
ข้าวด้วยกันงานด้วยกัน ทำ กันแบบเนี้ย เข้าใจ ว่า พี่
กินข้าวด้วยกันทำงานด้วยกันเป็นปี
ไม่มีใครคิดนะคะว่าในเล็กจะกล้ามาก่อเหตุแบบนี้
วินาทีแรกที่เข้างานจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ออกงาน

ก่อนที่เขาออกไปเขาเคยเตือนว่า
จะมีมาแก้คงแก้แค้นอะไรสักอย่างนี่แหละ

ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับสายตรวจรอปภที่เป็นเหมือนผู้บังคับบัญชาของทั้งคนเจ็บและคนตาย
ชื่อว่านายธีรชัยสุนทรวาทินก็ให้ข้อมูลว่าจริงแล้วเนี่ย
ในเล็กยังไม่ได้ถูกไล่ออกจากงานซะทีเดียวนะ
จริงแล้วเป็นการให้พักงานชั่วคราว
ถ้าจะมาบอกว่าในเล็กโมโหเพราะถูกไล่ออกจากงานก็ไม่น่าจะใช่
เพราะเป็นการพักงานค่ะสาเหตุก็คือในเล็กมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการปฏิบัติงานจริง
ไม่ใช่แค่สาเหตุจากการทะเลาะกับในเฟิร์สนะ
คือในเล็กเขามีปัญหากับลูกบ้านหลายรายมากที่ลูกบ้านร้องเรียนมา
ว่าในเล็กพูดจาไม่ดีพูดจาไม่เพราะชอบทะเลาะกับลูกบ้านชอบด่าลูกบ้าน
ไม่ค่อยจะลุกมาเปิดที่กั้นเวลาลูกบ้านขับรถเข้าออก
ทางต้นสังกัดเคยให้ใบเตือนไปแล้วสองรอบแต่พฤติกรรมก็ยังไม่เปลี่ยน
ก็เลยสั่งให้พักงานชั่วคราว ไม่ได้จะโหดร้ายถึงขั้นไล่ออกจากงาน
หลังจากนั้นเนี่ยยังติดต่อในเล็กให้กลับมาทำงานอยู่เลยด้วยความเห็นใจ
ก็กะว่าในเล็กคงจะปรับเปลี่ยนนิสัยทำงานดีขึ้นก็ให้กลับมาทำงาน
แต่ในเล็กเองไม่ยอมกลับมาทำงาน แล้วก็บล็อกการติดต่อจากเจ้านายไปเลยอะค่ะ
ล็อกไปเนี่ยติดต่อกันไม่ได้ไปสิบวัน แล้วกลายเป็นว่าเช้ามืดวันนี้มาก่อเหตุนี้
นะคะ ควบคุมอารมณ์อยู่อยู่กับลูกบ้านนะครับอยู่กับลูกบ้านอยู่กับหมวดของเขาอยู่ ก็โอเคปกติแต่ว่าอีกคนนึงก็คือ น้องเขาก็จะเป็นคนที่รับอารมณ์ตลอด ประมาณนี้รับอารมณ์ตลอดก็คือพยายามที่จะแบบป้องกันตัวเอง
แต่เขาก็เป็นเหมือนกับพี่น้องกันนะนะอยู่กันมาเขาอยู่เป็นปกติเลย
อยู่เหมือนกับพี่น้องเหมือนเหมือนพ่อลูกตรงตรงใช่เหมือนกับเอามาขู่ประมาณนั้น
แต่คราวนี้ว่าอีกคนนึงก็ไปจับไปจับเพราะกลัวจะโดนฟันประมาณนั้น
ก็เลยเป็นภาพให้ลูกดี ไม่ดีก็เราก็เลยเรียกมาตักเตือน
ตามนโยบายของบริษัทตามกฎระเบียบบริษัท อ่า
คือเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับทางหมู่บ้านเขานะฮะหรือว่าทางบริษัทนะครับ
แล้วก็ทางพี่สาวของในเล็กจะได้เข้าใจด้วยว่าเขาไม่ได้ไล่ออกนะ เขาก็ทำตามมาตรการต่างๆตอนนี้ก็แค่พักงาน
แต่ว่าน้องชายของคุณคือหายไปเลยไม่มาทำงานแล้วก็มาก่อเหตุนะครับ
เราได้คุยกับลูกบ้านคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ยืนยันว่าในเล็กคนก่อเหตุกับในเฟิร์สผู้ตาย
ตอนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยจริงนะ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ารอปภทุกคนในหมู่บ้านทำงานกันดีมาก
อันนี้ลูกบ้านเขายืนยันค่ะโดยเฉพาะผู้ตายที่ชื่อในเฟิร์ส
งานดีมากไม่ขาดตกบกพร่องพูดจาเพราะ
แต่ตัวในเล็กคนก่อเหตุทำงานเนี่ยก็ทำงานดีนั่นแหละ
แต่เป็นคนพูดจาโผงผาง แล้วก็เคยถูกงานเกี่ยวกรรมอยู่หลายครั้ง
ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยด้วยเหตุผลอะไรไม่มีใครรู้
แต่เมื่อกลางเดือนเมษายนในเล็กคนก่อเหตุกับในเฟิร์สผู้ตาย
เขาทะเลาะถึงขั้นต่อยกันในป้อมยามมาแล้ว
ตอนนั้นลูกบ้านคนนี้บอกกับเราว่าผมเนี่ยยังไปช่วยห้ามอยู่เลย
เพราะคนก่อเหตุเนี่ยอายุเยอะแล้วมือปืนเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดในเล็ก
ส่วนในเฟิร์สผู้ตายเขาอายุเพิ่งยี่สิบตอนนั้นก็เลยสู้แรงไม่ได้
ถูกต่อยจนปากกับจมูกแตก แต่หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นไปแล้ว
ก็เห็นว่าทั้งคู่ก็ยังทำงานกันได้ตามปกติ จนกระทั่งเดือน กรกฎาคมก็ถัดจากนั้นมา สองครั้ง เนี่ย
คู่นี้ทะเลาะกันอีก แต่คราวนี้ในเล็กผู้ต้องหา
เอามีดมาฟันเขาจนเขาบาดเจ็บ หลังจากนั้นก็ ผู้ก่อเหตุก็ไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย
ก็อาจจะเหมือนที่หัวหน้าเขาบอกก็ถูกย้ายใช่ไหม
แล้วก็ถูกพักงานอะไรก็ว่าไปคาดว่าสาเหตุที่ย้อนกลับมาแล้วมาก่อเหตุเมื่อเช้ามืด
ก็คงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละทะเลาะกันแล้วก็อาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยแหละฮะ ก็มีชกต่อยกัน ช่วงสักเมษามั้งครับ
กรกฎาก็มีใช้อาวุธ ก็ถึงขั้น ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย ออกเลย แล้วก็ถัดจากนั้นมาสองเดือนก็เนี่ยครับตามมายิงผมก็ไม่รู้แค้นอะไรขนาดนั้นสองเดือนแล้ว ส่วนตัว คิดว่ามีนะครับหรืออาจจะเป็นความเครียด ความแค้นรวมกันหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วโดนออกจากงานอย่างนี้อาจจะแบบความเครียดสะสม
มีลูกบ้านอีกคนนึงที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูไปคุยด้วยเนี่ยบอกว่าตัวผู้ตายเนี่ยเขาทำงานดีมากนะ
ทำงานได้ตามหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับส่วนผู้ก่อเหตุทำงานบกพร่องบ่อย
แล้วลูกบ้านเนี่ยส่วนมากก็จะชมผู้ตายเพราะเขาทำงานดี
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุตอนที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาเป็นหัวหน้าของรอปภ.
ก็เหมือนกับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่แบบโอ้โหลูกบ้านเนี่ยชมแต่ลูกน้อง
แต่ไม่ชมตัวเราเลยที่เป็นหัวหน้าอะไรประมาณอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทางลูกบ้านเขาบอกกับเรานะฮะ
ค่ะ ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ ครับ
ก็นำร่างของในเฟิร์สมาทำพิธีรดน้ำศพนะคะที่วัดรังสิต
บรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชมนี่คือตอนรดน้ำศพก็มีคุณพ่อคุณแม่น้องสาว
ญาติพี่น้อง คุณแม่เนี่ยกอดศพลูกชายหอมแก้ม
คุณพ่อก็นั่งเฝ้านะคะคือมันเป็นภาพที่น่าโศกเศร้า
คือทุกคนเสียใจมากที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวแบบกระทันหันแบบนี้ค่ะ
อายุเพิ่งยี่สิบเอง นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนทำงานขยันขันแข็งนะคะ อืม ครับ
คือทะเลาะกันขนาดไหนเนี่ยถึงขั้นยิงกันตายก็ไม่ไหวนะ
ในตอนนี้นะครับก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เป็นภาพสุดท้ายแล้วฮะที่เห็นเนี่ยมาก่อเหตุที่ป้อมยามแล้วก็เหมือนกับ
มีรถกระบะมารับไปพลตำรวจตรีชายุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
วันนี้ก็เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งรัดคดีนะครับ ตอนนี้ตำรวจไปยึดรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายขี่มาก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วนะครับ เป็นซูซูกิสีน้ำเงินขาว
หมายเลขทะเบียนงองูคอควายจอจานสามสี่สามคันนี้ครับ จักรยานยนต์ทะเบียนสงขลานะฮะ
ค่ะ เป็นจักรยานยนต์ที่ขี่มาในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
แต่ในภาพมันจะเป็นภาพแบบเช้ามืดนะเนอะมันจะมืดอะนะ
มันจะไม่เห็นสีนะครับแต่คือคันนี้ นี่ฮะคือในเล็กเนี่ย
ก่อเหตุเสร็จแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปเอาจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านของพี่สาวนะ
ค่ะ ที่เป็นหอพัก แล้วก็มีกระบะคาดว่าจะเป็นกระบะที่มารับตัวหนีไปนะ
อาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะครับ ศาลจังหวัดปฐุมธานีตอนนี้อนุมัติหมายจับในเล็ก
หรือว่านายจิรวัตรโอภาสสถาพรอายุห้าสิบเจ็ดปี ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ข้อหาเรื่องมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแล้วก็พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะสามข้อหาด้วยกันนะครับ
ตรวจสอบประวัติทางคดีในเล็กไม่เคยมีประวัติต้องโทษคดีอื่นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีญาติของ ผู้ต้องหาที่ติดต่อมาว่าจะขอพามามอบตัว
เพราะว่าพี่สาวของเขาที่เราไปคุยด้วยบอกว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
หายไปสองวันปกติก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันด้วย
ปืนที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าเป็นขนาดจุดสามแปดหรือว่าขนาดจุดสองสอง
ตำรวจเนี่ยไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่สองปลอกด้วยกันนี่นะฮะ
ก็ยิงไปสองนัดนะครับตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
ค่ะแล้วก็โดนแจ้งข้อหานักเลยค่ะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเนี่ยโทษประหารชีวิตนะคะ